การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็เตรียมที่จะยื่นขอเป็นเจ้าภาพ
จัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้
ซึ่งก็มองว่าจะใช้ราชมังคลากีฬาสถานแล้วก็สนามสมโพธิ
ปีจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่จัดการแข่งขันครับ
ดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เผยว่า
หากปลายปีนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยดีขึ้น
อาจได้เห็นการจัดกิจกรรมและการแข่งขันกีฬา
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยวางแผนกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคมถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม
หลังจากที่สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน

โดยตอนนี้ครับมีเพียงกัมพูชาที่เสนอตัว
เป็นเจ้าภาพจัดการขันแข่งกับไทยนะครับ
ซึ่งไทยเองก็จะเลือกใช้ราชมังคลากีฬาสถานครับ
ซึ่งมีความพร้อมทั้งในเรื่องของการเดินทางโรงแรมที่พัก
หรือที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีสนามสมโภชเจ็ดร้อยปีนะครับ
ที่มีศักยภาพส่วนจะจัดแบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ให้คนเข้าชมหรือว่าจะจัดแบบให้มีคนเข้าชม
ก็ต้องดูว่าตอนนั้นเหมาะสมขนาดไหนนะครับ
มั่นใจว่าไทยมีโอกาสเพราะว่ามีความพร้อมแล้วก็ประสบการณ์

รายการใหญ่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟุตบอล